ฮีแปลว่าเขาผู้ชายไม่ใช่ชีเปลือยนะ
ฮีเปลือยแล้วฮีคนนี้นะเดินทางสายกลางด้วย
สายกลางที่ว่าก็ไม่ใช่หลักพุทธมัชชิมาปฏิปตา
กลางที่ว่ากลางถนนแบบนี้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุรถไปฉลับชนอะไรต่างเนี่ย

หรือถ้าเกิดว่าเขาไปทำไม่ดีไม่ร้ายกับผู้หญิง
เดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องของอนาจารย์ข่มขืนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ
เนี่ย ทีมข่าวของเราค่ะได้รับเรื่องร้องเรียนจากคนที่ถ่ายคลิป
ชื่อว่าคุณพรชัยประสานทองอายุยี่สิบห้าปี
คุณพรชัยเนี่ยมีอาชีพเป็นพี่วินขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
วินห้างเซียรังสิตนะคะ
เขาบอกว่ามีคนสติไม่สมประกอบเดินอยู่กลางถนนแบบนี้
บริเวณถนนผนโยธินก่อนถึงห้างสรรพสินค้าเซียรังสิต
มุ่งหน้าแยกลำลูกกาบริเวณสถานีสูบน้ำแขวงการทางปฐุมธานี
ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี

อยากให้รู้พิกัดแน่เลยว่าเกิดขึ้นตรงไหน
เพราะถ้าเกิดว่าใครผ่านไปผ่านมาถ้าเกิดคนขับรถจะได้ระวัง
ส่วนคุณผู้หญิงก็จะได้ระวังตัวด้วยนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
คุณพรชัยคนที่เอาเรื่องมาบอกกับเราเล่าบอกว่า
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้หลังจากที่กลับมาจากส่งผู้โดยสาร
กำลังจะกลับเข้าวินที่ห้างเซียรังสิต
ก็เจอผู้ชายคนนี้ลักษณะคือฮีเปลือย
ผู้ชายคนนี้เดินเปลือยนะคะ ริมฟุตบาท สร้างความหวั่นกลัวให้กับคนที่พบเห็น เออ ครับ
คนที่ขี่ยวดยานผ่านะบนท้องถนน
คุณพรชัยท่านนี้แหละค่ะบอกว่าอยากจะเตือนคนที่ใช้เส้นทางดังกล่าว
ให้เพิ่มความระมัดระวังดิฉันถึงบอกละเอียดไงฮะว่าตรงไหนอย่างไร
โดยเฉพาะคุณผู้หญิงเพราะฝั่งตรงข้าม
ก็เป็นมหาวิทยาลัย
ที่มีน้องนักศึกษามาใช้สะพานลอยบริเวณนี้เป็นประจำ
ขณะที่ประชาชนที่อยู่บริเวณนั้นบอกว่า

ก็เลยอยากร้องขอและขอร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
นำตัวผู้ชายคนนี้ไปดูแลหน่อยไปบำบัดหน่อย
ก็ไม่รู้ว่าวันดีคืนดีเขาจะมาก่อเหตุอะไรหรือเปล่าไง ครับ